ห้าธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

แม่บ้านประจันบาน

คุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

คดวงนะแล้วก็ฟิตหุ่นไปเรียบร้อยแล้ว
กินเที่ยวแบบประหยัดแล้วก็มีเนอะรายการเรานี่มันดีมันครบอะไรขนาดนี้เนี่ย
มาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านขนาดนี้เนี่ยมันพลาดได้ไง
เพราะว่าวันพุธพฤหัสศุกร์แบบนี้นี่นะเราก็ต้องมาแซ่บกันต่อใช่ไหมคะ
กับสาวสวยอย่างเราว่าอาทิตย์ นี้เราจะจัดอะไรมาให้คุณผู้ชมบ้างถูกต้อง
และวันนี้แน่นอนค่ะก็จะเป็นสวยแซ่บเวอร์
ไปพร้อมกันรับรองว่าเด็ดสุดเลยนะคะ
จัดเต็มของรางวัลแน่นผู้ชายเพียบโอ๊ยไม่รู้จะว่ายังไง
ทำไมขนาดนั้นเลยเหรอคุณน้องมาลองเรียกน้ำย่อยก่อนได้ไหมอะ
ได้ค่ะหนุ่มในฝันของเราวันนี้นะคะอายุไม่เกิน
ยี่สิบ เด็ดพอไหม
เฮ้ยเด็ดมากอายุไม่เกินยี่สิบหรอ เฮ้ยมันแซ่บขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะ อะไร

พอบอกว่าเด็กอายุไม่เกินยี่สิบนิดนึงมานี่อะไร
เซ็กซี่หรือว่าน่ากลัวดีคะพี่อ๋อม
เซ็กซี่สิคุณน้องคือมันต้องเช็คริมฝีปากนิดนึง
เพราะนอกจากเจอผู้ชายใช่ไหมถ่ายรายการเสร็จผู้ชายก็จะชวนพี่อ๋อมเนี่ยไปทานข้าวด้วย
ไปเดทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอ๊ะปากหลุดหรือยังเอ้ยปากเป็นขุยหรือเปล่า
มันก็เสียบุคลิกปากนี่เป็นอวัยวะที่ดึงดูดสายตา
เวลาเรามองหน้าเราก็ต้องมองปากใช่ไหม
เวลาถ่ายแบบคุณน้องเห็นไหมเวลาคุณน้องทำปากซิ
อย่างนี้เห็นไหม

เฮ้ย นี่ทาสามสิบแปดรอบยังเป็นขุยอยู่เลยเนี่ย
เหรอเอางี้เราไม่ต้องแย่งกระจกกันแล้วมาวางเลย

ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเติมความสวยกันเลยนะคะ
ในช่วงแม่บ้านติดเลส

เรื่องลิปสติกเนี่ยคุณน้องค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากเลยนะ

มิติแห่งเรียวปากนะคะ
จากผู้นำด้านลิปสติกค่ะ
จุดเด่นของเขานะคะก็คือ

ซึ่งมีผลทำให้ริมฝีปากของคุณเนี่ยนะคะ
เนียนนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็ไม่แห้ง

แม้เนื้อลิฟต์จะมีความฉ่ำวาวคุณผู้ชมคะ
แต่สีของลิฟต์นี่ติดทนติดนาน

ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อไปถามป้าพิมพ์ดูป้าพิมพ์ลอง อืม
สิว่าติดทนหรือเปล่า สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม สวัสดีค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์วันนี้นะคะ กลับมาพบกับสวยแซ่บเวอร์กับป้าพิมพ์นะคะ
ต้องบอกว่าให้น้องโฟกัสที่หน้าป้านิดหนึ่งในวันนี้นะคะ
ต้องบอกว่าแต่งมาเต็ม แต่มันขาดไปส่วนหนึ่งค่ะ
เห็นไหมว่าส่วนไหนขาดริมฝีปากนี่เองดูสิคะยังปากซีดอยู่เลยนะคะ
ในวันนี้นะคะเราจะมาทดสอบลิปสติกสองตัวนะคะที่เขาบอกว่ามันจะอยู่ติดแน่นทนนานไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ
เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะก็คือตัวนี้เองค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าสีเขาแน่นนะคะ
เรามาลองดูสีกันเนาะสำหรับสีที่พิมพ์กำลังถืออยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นสีเบอร์สิบห้านะคะ
เรามาสวอชสีกันดูนิดนึงนะคะ
เป็นยังไงคะสีแซ่บไหมล่ะ
เอาละค่ะเรามาลองทาลงบนริมฝีปากกันเลยนะคะว่าทาแล้วมันจะเรียบนุ่มลื่นอย่างที่เขาเคลมจริงๆหรือเปล่านะคะ
เอาละค่ะพิมทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเนื้อของเขาเรียบรื่น แล้วก็ชุ่มฉ่ำจริง ๆนะคะ ต่างกับ lip stain ตัวอื่น ๆ ที่พิมเคยใช้มานะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่า เขาไม่ได้มีกลิ่นอะไรด้วยนะ หลาย ๆ ท่านที่เคยใช้ lip stain ยี่ห้ออื่นแล้วรู้สึกว่าแบบมีกลิ่นแปลก ๆ หรือว่ามีกลิ่นฉุนออกมานะคะ
รุ่นนี้บอกว่าไม่มีกลิ่นค่ะรับรองว่าต้องถูกใจหลายๆท่านแน่นอนค่ะ
ทาลิปกันเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบความสามารถในการติดแน่นทนนานของลิปตัวนี้กันนะคะ

ตัวเดียวไม่พอมี สอง ตัววันนี้ สีแดงเลิศมาก ๆ ช่วงหน้าค่ะ